นี่ก็ยังวัยรุ่นอยู่แต่ไม่ใช่หนุ่มไทย
เป็นนุ่มชาวกัมพูชาอายุสิบเก้าปีนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เขาไปถูกพบว่าคือมีคนพยายามหามเขาลงมาจากบันไดหอพัก
ลงมาถึงนี่คือสภาพเนี่ยเลือดท่วมแล้วแล้วเขาถูกแทงด้วยของมีคม
ทีนี้มีคนแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เข้าไปตรวจสอบค่ะ
ไปดูกันหน่อยนะคะที่บริเวณหอพักแห่งนี้ค่ะ

นี่คือวินาทีที่พยายามจะปั๊มหัวใจช่วยชีวิตเขา
เพราะถูกแทงแล้วอาการเจ็บสาหัสค่ะ
ที่นี่คือที่ตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชนบุรี
เหตุการณ์นะคะคุณเกิดขึ้นสักช่วงตีสองครึ่งของวันนี้ที่ผ่านมานี่เองนะคะ
ตำรวจสภ.พานทองก็เลยเข้าไปตรวจสอบ
จุดเกิดเหตุเป็นหอพักห้าชั้นรั้วรอบขอบชิดนะคะ
ตรงอาคารเนี่ยอเนกประสงค์หลังหนึ่ง
มีร่างของนายวันทาอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเองเป็นชาวกัมพูชา
เขาถูกแทงด้วยของมีคมซึ่งถูกระบุว่าน่าจะเป็นเหล็กขูดชาร์ปค่ะ
แทงเข้าที่บริเวณชายโครงด้านซ้ายอาการสาหัสนะคะ
กู้ภัยแม้ว่าจะพยายามปั๊มหัวใจเขาแล้ว
แต่สุดท้ายระหว่างที่นำตัวส่งโรงพยาบาลเขาก็ไปเสียชีวิตนะคะ
ในตัวเขาเนี่ยยังไปพบมีดปากกาอยู่ในตัวด้วย
ไปสอบถามเพื่อนชาวกัมพูชาด้วยกันชื่อว่าในพีอายุยี่สิบเก้า
ในพีบอกว่าตอนนั้นเขาได้ยินเสียงคนโวยวายมาจากบันไดชั้นสอง
แล้วก็เห็นว่ามีผู้ชายประมาณสักสามสี่คน
วิ่งหนีลงจากบันไดแล้วก็หายไป
ก่อนจะมีคนหามตัวคนเจ็บลงมาค่ะ
ในขณะที่ทางด้านของพี่สาว
คุณผู้ชมพี่สาวของคนตายเนี่ยคนตายนี่คือนายจันทา
พี่สาวชื่อจันทีพี่เนี่ยเล่าแบบนี้บอกว่า
ตัวเธอเองกับน้องชายก็พักอยู่ในหอพักเดียวกัน
แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันอยู่คนละห้อง
ตอนเกิดเหตุจริงได้ยินเสียงคนโวยวายดังลั่นเลยนะ
เลยเดินออกมาดูเอ้าเห็นน้องชายถูกแทงเลือดท่วม
แล้วเห็นว่ามีคนในตึกด้วยกันเนี่ยหามตัวน้องชายของเธอลงมาด้านล่าง
แต่เธอไม่เห็นหรอกนะว่าใครเป็นคนก่อเหตุ
เอาจริงไม่รู้ด้วยซ้ำว่าน้องชายไปมีปัญหากับใคร
แล้วมันเกิดอะไรขึ้นค่ะ น้องเขาอยู่กับพี่เขาแต่ว่าน้องตอนนี้น้องออกมาคนเดียวไม่รู้ แล้วรู้ไหมเขามีเรื่องกับใคร ที่กันเหตุชั้นสองค่ะ แต่หนูชั้นสาม น่าจะเมาน้องน่าจะเมานิดนึงนะคะ อยู่ข้างบน เขาได้กินเหล้ากันก่อนไหม อืม อืมและเห็นบอกว่าพี่

ด้วยนะคะคุณผู้ชม ไปดูอันนี้กันหน่อย คุณระวีการแก้ววิจิตรผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ มีหลักฐานเด็ดเลยซึ่งเป็นกล้องวงจรปิด คุณผู้ชม จับภาพตอนที่นายจันทาคนตายเนี่ยเดินเข้าไปที่ร้านขายของชำนะคะเขาก็ไปดื่ม
กับกลุ่มเพื่อนคนงานด้วยกันเลยค่ะ ช่วงเวลาเนี่ยตามกล้องมันเหมือนจะเป็นช่วงเวลาประมาณสักหนึ่งทุ่มนะหรือยังไง แต่จริงๆแล้วเนี่ยเวลาในกล้องไม่ตรงนะคะ เขาบอกว่าช้าไปประมาณเกือบห้าชั่วโมงเลย

ส่วนเพื่อนเองก็นั่งอยู่ตรงโต๊ะอย่างนั้นนะคะโต๊ะม้าหิน
แล้วก็นั่งกินเหล้าด้วยกันยืนคุยกัน
ดูไม่มีปัญหาอะไรดูสนิทสนมกันดี

เหมือนกับว่าคนในวงเล่าลุกขึ้น

แล้วก็มีการจ่ายเงินด้วยแบงค์ห้าร้อยไป
แม่ค้าก็ทอนเงินไปก่อนที่เขาจะเดินกลับไปที่วงเล่า
แล้วนั่งกินต่ออีกประมาณชั่วโมงครึ่ง
ไม่มีท่าทีจะมีปัญหาอะไรกับใครในกลุ่มวงเล่านะคะ
นั่งกินเหล้ากันเนี่ยเกือบสามชั่วโมงตั้งแต่หนึ่งทุ่มจนสามทุ่มครึ่ง

ก็เลยมีการไปตรวจสอบสอบถามกับพี่เจ้าหน้าที่กู้ภัยด้วย

เนี่ยเจ้าหน้าที่บอกว่าตอนที่ได้รับแจ้งเหตุ
แล้วตอนมาถึงอันนี้คือคุณผู้ชม
ทางด้านในในจันทาเนี่ยเดินออกไปแล้วนะคะ
เดินออกจากจุดนี้ไปน่าจะกลับไปที่หอพักนี่แหละ
คือเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกมาถึงก็เห็นมีเพื่อนชาวกัมพูชาด้วยกัน
อุ้มร่างของคนตายลงมาข้างล่างแล้ว
เลยรีบทำพยายามทำการปั๊มหัวใจเพื่อช่วยชีวิตค่ะ
แต่ไม่เป็นผลเขาไม่มีชีพจร
ก็คิดว่าบาดแผลน่าจะถูกแทงใต้ราวนม
แล้วจะทะลุถึงปอดนั่นแหละค่ะ
ถึงผมมากับรถทีมกู้ชีพ
มาถึงกู้ภัยที่ว่าออกมาตรวจสอบก่อน
คือมีบาดแผล ถูกแทงบริเวณชายโครงด้านซ้าย

ดื่มสุราแล้วทะเลาะวิวาดกันเฉยครับ
ส่วนทางด้านของรปภค่ะที่ดูแลอาคารหอพักแห่งนี้นะคะ
ให้ข้อมูลว่าได้ยินเสียงแรงงานชาวกัมพูชานะเขาทะเลาะกัน

เขาพูดภาษาบ้านเขานั่นแหละกัมพูชา
เสียงมันดังมากถึงขั้นมีคนมาแจ้งรปภ.
เจ้าตัวก็เลยเดินขึ้นไปดู
พอขึ้นไปอ้าวเห็นทางด้านของผู้ตายโดนแทงแล้วค่ะ

ไปทางไหน ไม่รู้เลยเพราะอยู่บนนู้นครับ อืม แล้วเราไม่รู้จักเขาพวกนี้ ค่ะ

ก็บอกแบบนี้บอกกับทีมข่าวของเรานะคะบอกว่าตัวคนตายเนี่ยในวันทาค่ะ
เขามารับจ้างทำงานอยู่ที่ตึกเนี่ยกันแหละตึกเนี้ยคือนายวันทามาทำงานได้เกือบปีแล้ว
แล้วก็ตึกนี้ก็จะมีแรงงานกัมพูชาอยู่กันเยอะเลยในวันไทยเองคนตายเนี่ยเป็นคนไม่ค่อยพูดนะคะ
เมื่อคืนนี้ก็น่าจะไปดื่มกันมานั่นแหละแล้วคงจะมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่า
จนกระทั่งเกิดเหตุแบบนี้เอาจริงๆตอนนี้เหล่าบรรดาเพื่อนคนงานแรงงานกัมพูชาด้วยกัน
ทุกคนกลัวอันตรายเพราะยังไม่รู้เลยว่าตอนนี้ใครเป็นคนก่อเหตุค่ะ
ส่วนทางด้านพี่สาวของคนตายแล้วก็ลูกพี่ลูกน้องเนี่ยนะคะก็พูดไทยไม่ค่อยได้
ไม่กล้าที่จะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าวเรามากนักเพราะกลัวค่ะจะเกิดอันตรายกับตัวเอง
และก็ยังไม่รู้ด้วยว่าใครก่อเหตุ ตอนนี้พ่อแม่ของคนตายในวันทาเนี่ยรู้ข่าวแล้ว
แต่ก็ยังไม่เชื่อว่าลูกเสียชีวิตนะคะเดี๋ยวจะมีการนำศพคนตายไปทำพิธีที่บ้านเกิดค่ะ
ตำรวจบอกแบบนี้นะคะไปตรวจสอบที่หอพักแห่งนี้มีชาวกัมพูชาเนี่ยอาศัยอยู่กว่าห้าร้อยคน
ทั้งตึกเนี่ยมีคนไทยแค่สิบคนเองนะคะคุณคิง
แล้วคนไทยเนี่ยส่วนมากสิบคนตรงนี้ก็จะเป็นหัวหน้าคนงาน
แล้วก็จะเป็นคนที่เคยอยู่มาก่อนนานแล้ว
ก็สันนิษฐานว่าตัวคนก่อเหตุเนี่ย
น่าจะกระโดดหนีไปทางระเบียงทางเชื่อมด้านหลังอาคาร
เพราะทางลงบันไดของอาคารเนี่ยมีเพียงทางเดียวที่เป็นประตูทางออก
ปมสงสัยก็คือกลุ่มเพื่อนที่นั่งกินเหล้าด้วยกันกับคนตายครั้งสุดท้ายนั่นแหละค่ะ
แล้วอาจจะตามกันไปต่อจนกระทั่งมีปากเสียง
แล้วก็นำมาซึ่งการก่อเหตุค่ะ
ตอนนี้เร่งติดตามตัวอยู่นะคะคนก่อเหตุ ความคืบหน้าเหตุการณ์